รักได้แรงออก

เพราะว่าน้องเปล่ากิ่งการเปิดใจกับน้องรถเบน

พี่หนูไปมูมาแล้วมันปังมาก

บอกเลยนะคะลูกทุ่งสาวแดนใต้คนนี้นะคะเป็นนักร้องสายมูอีกคนนึงค่ะ
ไม่เชื่อคุณผู้ชมดูภาพเหล่านี้เอาเองนะคะ
เธอชอบเข้าวัดทำบุญเสริมความปังขอพรขอโชคลาภอยู่บ่อยครั้งค่ะ
ซึ่งเธอยอมรับเลยนะคะว่าตั้งแต่เดินทางเข้าสู่สายมูเนี่ยค่ะ

น้องบอกว่าขอแล้วปังขอดังยิ่งขึ้นช่วยกันทำ
ซึ่งน้องปังบอกกับน้องรถเบนค่ะว่า

โดยหลังจากที่ศักดิ์มาก็สัมผัสได้เลยนะคะว่ามันปังจริงมีงานติดต่อมามากมายแล้วลายสวยมาก

แต่ทั้งหมดทั้งมวลน้องเปล่าก็บอกว่ามันก็ขึ้นอยู่กับตัวเองด้วย
เชื่อว่าเราก็ศักดิ์มาแล้วมีของดีแล้วเราก็ต้องทำงานด้วยนะคะ
แล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ
ของหนูเหรอคะมูเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไปวัดทางใต้เหมือนกัน
แล้วก็ที่ข้างหลังก็คือเป็นศักดิ์
ศักดิ์นี้มันจะเป็นเมตตามหานิยมให้คนรักคนเอ็นดูเฉย
แต่ของหนูเหมือนแบบเป็นอาจารย์เป็นเหมือน เป็นอาจารย์ที่เป็นสายขาวอะค่ะ
ใช่ก็จะไม่มีสายดำเลยจะไม่มีแบบ เสน่ห์สนงเสน่ห์อะไรอย่างนี้
ของหนูจะเป็นเมตตามหานิยมมากกว่าเหมือนคนรักคนเอ็นดูใครเห็นใครรักใครเมตตา
หนูว่ามันอยู่ที่ความเชื่อมากกว่าใช่ความเชื่อส่วนส่วนบุคคลนะคะ ค่ะนะคะก็ทำไปแล้วสบายใจก็โอเคนะนะคะ ใช่ค่ะติดตามอุดหนุนหนังไทยกันได้นะคะภาพยนตร์เรื่อง รักได้ แรง รัก ได้ แรง